กลับมาในช่วงนี้เราตัดภาพให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่นั่นหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานบอกว่าแกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะคะ
ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็คุณภูริพัฒน์บุญนินเนี่ยอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพความเคลื่อนไหวในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ

คุมฝูงชนผ่านด้านหน้าของสำนัก

ครู่มวลชนนั้นมารวมกันทำกิจกรรม

คุมฝุงชนเนี่ยมีการตลบหลัง

กลุ่มมวลชนนั้นถูกจับประมาณสิบคนแล้วนะครับ
จำนวนนั้นต้องรอทางตำรวจ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถจับ
วลชนได้ไปเท่าไหร่แล้วเพราะว่า

คุณผู้ชมครับแต่ว่าทางกลุ่มมวลชนนั้น

บริเวณด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ณ
จนถึงขณะนี้ทางตำรวจนั้นมี

โต้กลับโดยการที่ระดมการจับ
กลุ่มมวลชนนั้นโดยทันทีหากใครยังฝ่า
ฝืนอยู่ณขณะนี้บริเวณของกลุ่มมวลชนนั้น
ตอนนี้อยู่บริเวณด้านหน้าของห้างสรรพสิน

รถปลาใสนั้นอยู่บริเวณสะพานลอยด้านใต้
ของสกายวอล์ที่อยู่บริเวณตรงจุดนั้นนะครับ

คุมฝุงชนที่อยู่บริเวณจุดนี้ครับ
กันนั้นประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรเท่านั้น

ให้ทุกคนที่เป็นตำรวจ

ด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
นี่นะครับตำรวจก็มีการถือโล่ในลัก
ขณะนี้เพื่อที่จะ เข้า

ถนนพระรามหนึ่ง ตำรวจที่ออกมาจากคันด้านหน้า

นี้แล้วก็ถือโล่ที่คอย

โดนปลาสีเข้ามาใส่นั่นเองนะครับ
ทางกลุ่มมวลชนนั้นณจนถึงขณะนี้
ถอยร่นไปที่บริเวณสี่แยกหน้า

คนเดินเท้าทั้งใช้รถจักรยานยนต์

คุณนัทพงศ์คุณวราพรครับ ค่ะค่ะ ก็เป็น

ดันผู้ชุมนุมให้ออกไปไกลจาก
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ใช่ค่ะ

มวลชนยังอยู่ตรงหน้าสำนักงานตำรวจ

คงต้องติดตามสถานการณ์นี้ต่อค่ะ ครับ